คุณผู้ชมมาดูผลต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้
ถามว่าต่อจากนี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าสสทุกคนที่ มีรายชื่ออยู่ในพรรค ค่ะ

แต่คำถามที่ตามมาก็คือ
สอสอเหล่านั้นรวมไปถึงกรรมการบริหารพัก
สามารถที่จะไปช่วยพักอื่นหาเสียงได้ไหม
ตอบโดยเลขาธิการกรกตคือได้
ถือว่าเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลของประชาชนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตชี้แจงขั้นตอน
หลังจากที่ยุบพักไทยรักษาชาติบอกว่า
หลังจากนี้กรกตก็จะนำคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ไปยื่นต่อสารดีกาเพื่อถอนชื่อผู้สมัครสอสอ
ทั้งแบบบัญชีรายชื่อและก็แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ออกจากบัญชีรายชื่อผู้สมัคร
ส่วนสมาชิกและก็แก่นำพัก
สามารถย้ายไปสังกัดพักอื่นไปช่วยพักอื่นหาเสียงได้
เนื่องจากไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ในส่วนนี้ตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ
ทีนี้วันนี้ไปถามคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ยืนยันบอกว่า สมาชิกพรรคไทยรักษาชาติ
สามารถร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับพักอื่นได้
เพราะอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูล

แต่ไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอได้
เพราะว่าถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว
โดยเฉพาะกรรมการบริหารพักสิบสามคน
เว้นวักทางการเมืองสิบ สิบปีด้วยกัน
นอกจากนี้นะคะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ก็พูดถึงกรณีที่สารรัฐธรรมนูลตัดสินยุบพักไทยรักษาชาตินะคะ
บอกว่าไปดูเรื่องของความสงบเรียบร้อย
ตอนนี้ยังไม่มีสิ่งผิดปกติ
และไม่มีข้อกังวลใดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น

รวมถึงไม่มีความเคลื่อนไหวของมวลชนที่สนับสนุน
กลุ่มพักไทยรักษาชาติ
เพราะเขาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ
ทีนี้ไปดูไปถามคุณอุตมะสาวนายน

แล้วก็คุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะ
ก็พูดในลักษณะก็คล้ายกัน
บอกว่ายังไม่มีใครทราบนะว่า
ผลจากการยุบพักไทยรักษาชาติเมื่อวานนี้
จะส่งผลอะไรกับการเลือกตั้งบ้าง

ว่าจะนำเสนอนโยบายอะไรเกี่ยวกับพักบ้าง

ครับเราก็เดินหน้าในการหาเสียง แจงนโยบายของเรานะครับแล้วก็
ทำความชัดเจนในแต่ละเรื่องโดยลำดับ มาดูความเคลื่อนไหวของอดีตผู้สมัครสส

ในหลายจังหวัดทยอยปิดศูนย์ประสานงานพรรค

ป้ายโลโก้พักที่ติดตามรถหาเสียงออกแล้ว
เพราะไม่อยากให้มีปัญหาข้อกฎหมายตามมาอีกค่ะ

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
จัดตารางกำหนดวันลงพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่องนะคะ

ลงพื้นที่ตรวจราชการทุกวันพุธ
จะเริ่ม สิบสาม มีนาคมนี้ที่ขอนแก่นและนครราชสีมา

ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะทำงาน
หรือเดินทางไปตามคำเชิญของส่วนราชการต่าง

ลงไปดูความคืบหน้าโครงการของรัฐบาลค่ะ
แต่เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าน่าสังเกตว่า
เป็นการเดินทางไปในพื้นที่ที่พักพลังประชารัฐเนี่ย
ลงไปปราศัยหาเสียงเช่นกัน
เหมือนคู่ขนานกันนะคะ